ไฟเซอร์นี่นะคะหลายคนตั้งคำถามแล้วก็ทวงหาค่ะ
ไฟเซอร์หายไปไหนนะดันแฮชแท็กในทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะคะ
ทีนี้มันมีภาพภาพหนึ่งผู้ชายคนนี้อ้างตัวว่าเป็นทหารยศสิบเอก
เขาไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนี่ค่ะคุณผู้ชม

โพสต์ภาพนี้พร้อมกับข้อความโบเดิร์น่าจ๋าพี่คงรอน้องต่อ
ไม่ไหววันนี้พี่ขอนอกใจมาซบไฟเซอร์ก่อนนะ
นี่ไงคะเป็นประเด็นเลยแล้วมีชาวทวิตเตอร์เนี่ย
ภาพนี้กับโพสต์นี้ไปแชร์ต่อในทวิตเตอร์
ก็เลยทำให้ในทวิตเตอร์ร้อนแรงมากเลย
คำถามตัวโตคือนั่นไงขึ้นมาให้แล้ว
ด่านหน้าหรือหน้าจุดจุดจุด โอ้ไม่กล้าเติมเลย
กลัวถูก เออฮะ เติมคำในช่องว่างเอาเอง
เอาล่ะแต่คำถามคือเดี๋ยวนะไฟเซอร์ที่สหรัฐมอบให้เนี่ย

คือเขาอยากจะให้ด่านหน้าที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหม
แล้วทหารเป็นด่านหน้าตรงไหนคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
มีการโชว์บัตรคิวของโรงพยาบาลที่เลย
ลำดับที่เจ็ดสองเจ็ดคุณผู้ชมไม่ต้องจดนะคะ
เพราะไม่น่าจะเอาไปแทงหรือซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลได้
แค่อยากจะสะท้อนว่านี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจริง
เขาโพสต์จริงค่ะวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อย
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดวินาทีนะคะคุณผู้ชม
จนเป็นกระแสโด่งดังเลยที่ฉันไปดูแล้วนะ

คือในไบโอของเขาประวัติของเขาเนี่ย
ชัดเลยว่าสังกัดกระทรวงกลาโหม

แต่ในเฟซบุ๊คของเขาไม่สามารถที่จะไปดูรายละเอียดได้
เป็นส่วนตัวแล้วนะคะน่าจะแบบทัวร์ลงเยอะแล้วค่ะ
หลังจากที่ โพสต์แบบนี้เสร็จปุ๊บ
คุณผู้ชมคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ

แล้วที่คุณฉีดเนี่ยเพราะอะไรทำไมถึงได้ฉีด
คนตั้งคำถามแบบนี้เยอะแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้คำตอบอะนะคะ ครับ
ทีนี้วันนี้คาดว่ากระทรวงกลาโหมต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
ทีนี้มาดูสำหรับตัวเลขการฉีดวัคซีนกันหน่อยนะคะ
ตั้งแต่๒๘กุมภาพันธ์จนถึงวันเสาร์ที่ผ่านมา๗สิงหา

รวม เฉพาะวันที่เจ็ดสิงหาวันเดียว อืม
สะสมวันนี้โอ้ทะลุยี่สิบล้านโดสไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหลือเวลาอีก ประมาณ แปดสิบ ล้านโดส
ค่ะแปดสิบล้านโดสเหลือเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัน
แต่ถ้าเกิดว่าจะนับว่าที่นายกประกาศลั่นวาจาว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะเปิดประเทศ

นั่นแปลว่าเหลือเวลาอีกสักประมาณหกสิบแปดวันทันไหม
ดูเหมือนว่าประสาททรายก็กำลังจะพังทลายยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ